เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีนะคะ
เป็นประเพณีโบร่ำโบราณของชาวอีสานบ้านเห่าค่ะ
พูดถึงบุญบ้างไฟก็จะนึกถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานใช่ไหมคะ
แต่จะบอกว่างานนี้เนี่ยเขาจัดกันอยู่ที่พายาวจ้า

จัดเต็มจริงทั้งขบวนแห่แม้แต่ละคนแต่งตัวมา
โอ้โหสะดุดตาจริงแล้วก็มีนี่คุณผู้ชมอยากจะบอก
ว่าเป็นการเปิดโชว์ที่เรียกได้ว่าเป็นความสามารถของน้อง

แล้วก็ยังมีนี่ค่ะบรรดานางรำแต่งกายชุดไทยพื้นบ้านมาร่ายรำสร้าง
ความตื่นตาตื่นใจตลอดเส้นทางการแห่
นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณลานอเนกประสงค์บ้านปางมดแดง
ตำบลอ่างทองจังหวัดพยาวนะคะ
ชาวบ้านปางมดแดงเนี่ยเขาร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานบุญขึ้นมา

สงสัยใช่ไหมว่าบุญบ้างไฟมันต้องแบบเป็นชาวอีสาน

ที่พยาวเนี่ยเขามีคนอีสานมาอยู่เยอะ

เหมือนที่ไหนเหมือนชัยหน้าทาวน์อย่างนี้

เขาก็เลยรวมพลคนอีสานล้านนาขึ้นมา
เพื่อเป็นการสืบสารตำนานบุญบ้างไฟที่มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะคุณ
ให้ดูขบวนกันไปสวยงามกันแล้ว
แต่อยากจะบอกว่าไฮไลท์ที่พิเศษที่สุดของขบวนแห่ต้องนี่เลย
ช่วงท้ายขบวนค่ะจะมีการแสดงสนุกพร้อมกับเหล่าบรรดาคนที่แต่งตัวแปลก
มาแบบจัดเต็มนี่นี่
มีช่างภาพช่างภาพมาถ่ายรูป
เดี๋ยวนะครับช่างภาพแบบนี้ผมตกใจมากเลยครับ

แดงแจ๋เลยครับตกใจหมดเลย

ข่าวด้วยมีนักข่าวด้วย เงาะป่าก็มี มากันหมดเลย

แล้วก็เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับพี่น้องชาวอีสาน
บุญดีแบบนี้ขึ้นมานะคะ

สนุกสนานรื่นเริงเบิกบาน
ชาวอีสานก็จะนุ่งแต่งตัวแบบนี้เนอะ
เป็นผ้าถุงสั้นหน่อยนะคะอะไรแบบนี้

แต่ก็แปลกเหมือนกันเราก็เพิ่งเห็นว่าที่จังหวัดพยาว
มีการจัดประเพณีบุญบ้างไฟเหมือนกัน
แต่ละพื้นที่เขามีการจัดงานที่แตกต่างกันออกไป
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลประเพณีกันด้วยนะคะ